ไปดูกันเรื่องเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ

แหละถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งแห่งนี้
อยู่ดีมีผู้หญิงลักษณะลุกลี้ลุกลนเดินเข้ามา
แล้วเข้ามาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าจะถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยทำร้าย
ปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาทำยังไงลองดูค่ะ
ไม่ใช่ต้นดิว่าไปกัน ไปส่งบ้านดีๆไม่ไปนะกูนาย มึง
คือนะ ใส่มั่วกว่าอีกเรื่อง เลยมากกูยิง ตัวเดียวมันจะ

โอ้โห

เจ๊เนี่ยใจกล้ามากนะฮะ ใช่ค่ะนี่ผู้หญิงเมื่อกี้เดินเข้าไป

พอมันพ้นมุมกล้องไปนี่คือคนก่อเหตุ

ลักษณะเหมือนตะโกนแล้วด่าต่อว่า

เกือบจะถอดหมวกกันน็อกนะฮะฟาดผู้หญิงนะฮะ

อยู่ที่เขตเทศบาลหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
อย่างที่บอกผู้หญิงเดินพ้นเข้าไปผู้ชายคนนี้
เดินเข้ามาใส่เสื้อกันฝนใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบ
ก็เดินเข้ามาต่อว่าผู้หญิงค่ะ
แต่พอตัดมาอีกแป๊บนึงลักษณะเถียงกันอยู่ใช่ไหม
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่เสื้อเหลือง
ก็ต้องบอกว่าเหมือนเธอเป็นฮีโร่งานนี้เลย
ถือมีดค่ะเดินถือมีดออกมาแล้วขู่
ไล่ให้ผู้ชายคนนั้นออกไปไล่บอกให้ออกจากร้านไปเลย
และเธอถือมีดเอาไว้แบบนี้นะคะสุดท้าย
ของร้านบอกว่าอย่ามาตีกันในนี้นะไปเลยไปที่อื่นไป
ใช่ค่ะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เข้าเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านกันหน่อย
ก็ชื่อว่าพี่มาลีจันมาอายุห้าสิบปีค่ะ
พี่เขาเล่าแบบนี้ค่ำเมื่อวานเห็นผู้หญิงคนนี้วิ่งมาสภาพแบบตัวสั่น
กลัวเลยมาขอความช่วยเหลือ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ตามเข้ามาแถมมาขู่ด้วยนะ

พี่เขาบอกว่าผู้หญิงวิ่งเข้ามาถึงในครัวนี้เลย
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะแล้วก็ลักษณะเหมือนจะถอดหมวกกันน็อกเนี่ย
ฟาดพี่เขาด้วยเขาก็เลยพูดเสียงดังตะคอก

สุดท้ายตัดสินใจเอามีดทำครัวสองเล่ม

เนี่ยอย่างนี้ค่ะถือสองอันเลยนะคะ
ตอนนั้นพี่สุมาพี่มาลีบอกว่าอะไร

แต่เป็นร้านของพี่เขาเขาบอกว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นการบุกรุก
และไม่อยากให้มีเรื่องกันในร้านค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วเขาก็ถอดเหมือนจะว่าอีตีผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยแล้วขู่ว่ามีปืนจะยิงอะไรแบบเนี้ยพี่เลยแบบคว้ามีดเลย
มีปืนเราไม่กลัวครับตอนนั้น พี่ไม่กลัวเพราะร้านพี่มึง

กูจะขายของ อ่า อ่าพี่บอกว่า กูจะขายของมึงออกไป
เลยนะ ถ้ามึงจะทะเลาะไปทะเลาะที่อื่น อย่ามาทะเลาะที่กู เนี่ยเนี่ยสองเล่มเลย มีดไหนมีดเล่มไหน โอ้โห แล้วพี่บอกออกไปเลยนะ ถ้ามึงไม่ออกไปเดี๋ยวกูฟันมึงแน่
นักข่าวนี่ยังหวาดเสียวเลยนะคะ
ตอนถามพี่มาลีว่าไหนพี่มาลีมีดเล่มไหน
พี่หยิบออกมาบอกโอ้โหจังกล้าถือสองมือเลย
โอ้โหอีโต้ของพี่เนี่ยใช้งานหนักเหมือนกันนะ